ส่วนนอกจากวงการกีฬาแล้วนะคะ ก็ยังมีแวดวงคนบันเทิง ที่ก็ยังคงหลั่งไหลไปที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อที่จะไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยเมื่อวานนี้เหล่าคนบันเทิงยังคงเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัย ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่อง
นับตั้งเริ่มตั้งแต่คุณอ้ำพัชราภา คุณแพนเค้กเขมนิจคุณบิ๊กกฤตฤทธิ์
บางส่วนเองยังทำหน้าที่เป็นจิตอาสาในการนำอาหารและน้ำดื่มมาบริการให้กับประชาชนผู้จงรักภักดี
ที่ได้เดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง ทั้งนักแสดงสาวเกรซการเกล้า พันธ์วรการ บีสวิทและหยวนกวินรัตน์เป็นต้น
ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
ถวายพระองค์ท่านด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขอร่วมเคียงข้างประชาชนคนไทย
ให้ผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าครั้งยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกันค่ะ เราได้ลุกออกมาจากความเศร้า ดีกว่าการนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้าน โดยที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เรารู้สึกว่าเรามีกำลังทรัพย์เรารู้สึกว่าเรามีกำลังมีแรงเรายังเด็กเรายังแข็งแรงพอเราก็อยากที่จะช่วยตรงนี้แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาที่นี่แบบทุกๆวันได้มาอยู่ใกล้ๆท่านได้มา ได้มาทำ ตามคำสอนของท่านที่ท่านเคยตรัสที่สอนเราว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยหรือคุณจะทำอาชีพอะไร
สิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดก็คือความดี สิ่งนี้มันกล้องอยู่ในใจเราตลอดเวลา
การมาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย
ตอนนี้หัวใจเราสลายเรามีหัวใจดวงเดียวกัน
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องจับมือกันข้ามผ่านในเวลาที่มันยากลำบาก
อันแสนเจ็บปวดนี้ไปให้ได้ด้วยกันตอนนี้เราเจ็บปวดเพราะเราไม่มีในสิ่งที่เราเคยมี
ในสิ่งที่เราเคยเทิดทูลเราไม่มีพ่อของบ้านเราไม่มีหลักยึด
เราต้องจับมือกันให้มั่นไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม
วันนี้พวกเรามาทำความดีกันตาม พระปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกันนะครับทำความดี
นักแต่งเพลงรุ่นพี่บอยไตรภูมิรัฐแต่งเพลงในชื่อว่าเพลงของพ่อ
ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการบันทึกเสียง
เพื่อร่วมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของในหลวงรัชกาลที่
ก็ในฐานะนักดนตรีนะครับ
ก็ภูมิใจที่เรามีในหลวงที่เป็นนักดนตรีด้วย
อันนี้เป็นความภูมิใจของนักดนตรีหลายท่านนะครับ

ว่าในหลวงของเราเนี่ยเป็นนักดนตรีที่รักดนตรีและศิลปะหลากหลายแขนง
เมื่อวานก็ได้มามีส่วนร่วมในการบันทึกเสียงเพลง
เพลงหนึ่งซึ่งแต่งโดยพี่บอยไตรคุณไตรภูมิรัฐนะครับ
ว่าเพลงนี้จะออกเมื่อไหร่ชื่อว่าเพลงว่าบทเพลงของพ่อ
มีนักร้องก็หลายท่านผมก็เป็นส่วนเล็กในนั้น
ก็มีความภูมิใจที่เราพอจะทำอะไรได้ก็
เราก็ทำในความถนัดของแต่ละคนนะครับ
เพราะว่าบทเพลงเนี่ยมันสามารถจะให้กำลังใจหลายคนได้นะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาการสูญเสียเรา

เราก็มาแสดงความ เรียกอะไรล่ะ
ถึงถึงแรงบันดาลใจแสดงความขอบคุณนะครับ

ที่พระองค์ท่านเป็นนักดนตรี
นักดนตรีพี่น้องทุกคนก็มาแสดงออกทางนี้กันครับ